เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่คุณสุภาษาราพูดถึงเรื่องของตู้ปันสุก

ใครไม่มีมาเอาไปใครเหลือใช้ก็แบ่งปันค่ะ
แต่บางคนมันไม่ใช่แบบนั้นสิคะ
มีคุณป้าท่านหนึ่งค่ะแกไปเอาของมาจากตู้ปันสุก
แล้วแกก็เอาไปขายเอาเงินที่ได้เข้ากระเป๋าตัวเองถามว่ารู้ได้ยังไง
ก็ไปดูสิคุณผู้ชมเดี๋ยวดูใกล้นะคะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารนมกล่อง
โดยเฉพาะข้างนมกล่องค่ะ
เขียนไว้เลยหยิบคนละกล่อง

คนที่เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนี่เนี่ยคุณผู้ชมดูในวงกลมสีส้มนะคะ
คนที่เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยบอกว่ามันชัดเจนเลยว่าเอามาจากตู้ปันสุก

ณตลาดแห่งหนึ่งจังหวัดปฐุมธานีข้างกล่องนม
ยังมีเขียนอยู่เลยว่าหยิบตามจำนวนที่พอเหมาะ
รู้เลยว่าเอามาจากตู้ปันสุกมันไม่ผิดกฎหมายนะป้า
แต่มันผิดต่อจริยธรรมป้าอาจจะเดือดร้อนจริง
แต่ป้าควรจะมีวิธีอื่นทำมาหากินไหม
อ่านี่เป็นคำถามนะคะจากคนโพสต์
แล้วก็จากชาวเน็ตหลายคนเลยนะคะ
โดยเฉพาะชาวเน็ตบางคนค่ะบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเองเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วไม่ซื้อแน่นอน
เพราะถ้าเกิดว่าเป็นการส่งเสริมให้ป้ามีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
แค่ป้าเอาของแบบนี้ไปวางขาย
ถ้าเกิดว่าวางขายเนี่ยเราจะไปเห็นภาพแบบนี้คือ
ร้านของชำถูกไหมแต่นี่ป้าเอามาจากไหนเอามาขาย
ชาวเน็ตบอกว่าเห็นแบบนี้ก็สงสัยแล้วไม่ซื้อแล้วนะคะ
บางคนก็บอกว่าจะให้สงสารได้ยังไงในเมื่อป้าทำแบบนี้
ขณะที่บางคนบอกว่ามีเหตุผลอะไรหรือเปล่า
ป้าทำไมทำแบบนี้อย่าไปซ้ำเติมประชาชนที่เขา
ขาดแคลนหรือว่าเดือดร้อนด้วยกันเลยนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตเขาแชร์กัน
แล้วเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ควรทำตามอย่างยิ่งนะคะ
เขาบอกว่าคนที่ขายของแบบนี้มักจะอยู่จุดที่ไม่ห่างจากตู้มากนัก
บางคนเดินผ่านก็เอ๊ะวันนี้ฉันไม่ได้เตรียมของมา
แวะซื้อสักนิดนึงแล้วเอาไปใส่ตู้ปันสุกเอ้ามันก็วนสิคะแบบนี้
อย่าทำนะแล้วคนที่เห็นก็อย่าทำตามด้วยนะคะ

ส่วนใครเห็นก็อย่าไปซื้ออย่าไปสนับสนุนแล้วกันนะคะ